บทานกันดีกว่าเมนูยำยำอย่างนี้บอกเลยยำร้านนี้ชาวกาญจนบุรีการันตีว่าแซ่บแซ่บ
มาเลยจ้า ไม่ได้แซ่บอย่างเดียวนะ ราคาถูกด้วยค่ะ
ร้านนี้คือยำก้าวหน้ายำยี่สิบบาท
ก้าวหน้ายำยี่สิบบาท เอาเอาเอาจะเอาเก้าหรือจะเอายี่สิบ
ก้าวหน้าไง ก้าวข้างหน้าก้าวหน้า เดินหน้า ยี่สิบบาท อยู่ริมถนนสายแก่งเซียนลาดย่านะคะอ๋อ แล้ว ราคา เฮ้ย ถูก โอ้ โห
ก่อนถึงตลาดสดหนองบัวใหม่อยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
เมนูเอกลักษณ์ของร้านนี้ก็คือสูตรน้ำยำของร้านที่คิดขึ้นมา
มีสองสูตรมีปลาร้ากับแบบธรรมดา
เมนูมี ยี่สิบสอง เมนูให้เลือกจานละ ยี่สิบ บาท เป็นจานเล็กๆแบบนี้นะคะ
แต่ก็ไม่ได้เล็กมากเนอะมันก็มีเครื่องมาครบแน่นอยู่นะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณนุ๊กนิกนะคุณนุ๊กนิกบอกว่าวัตถุดิบทุกอย่างสดใหม่เสมอจ้ะ
จากเมนูยำแล้วเขายังมีพวกสเต็กด้วยนะ
สเต็กก็มีส้มตำก็มีกะเพราถาดก็มี
อาหารญี่ปุ่นก็มีและอาหารตามสั่งก็มี
โอ้โห คือมีทุกอย่างที่คุณเลือกสรร แล้วก็ยังมีหมูกระทะ ครับ
หมูกระทะ ใช่แล้วก็เครื่องดื่มน้ำอะไรอย่างนี้ก็มี
เอาเป็นว่าคุณไปร้านนี้คุณได้กินทุกอย่างเลย
ยำส้มตำสเต็กกะเพราอาหารญี่ปุ่นหมูกระทะตามสั่ง

หลายคนชื่นชอบเนาะเมนูแบบว่าทะเลดองอะไรอย่างนี้นะคะ
ร้านนะคะเขาเพิ่มเขาอยู่ที่ตลาดสดหนองบัว
แล้วก็ร้านลาบเพิ่มอยู่ติดกันโอ้โหเยอะแยะมากมายคุณเขามีแบบว่าขยายสาขาออกไปเยอะแยะแล้วก็มั่นใจในความอร่อย
ด้วยลูกค้าหลายคนการันตีว่าร้านนี้แซ่บจริง เอาเป็นว่าอยากให้ไปลองด้วยตัวของเขาเองนะ คะ ครับ อืม เนาะ
ตัวคุณผู้ชมใครอยู่แถวนั้นแวะเวียนกันไปได้เลย
สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างที่เราขึ้นไว้ให้เลยนะจ๊ะ
ก้าวหน้ายำยี่สิบบาทจ้า